ท่านผู้ชมครับที่สมุทรปราการนะฮะมันมีคนร้ายคนหนึ่งจะตระเวนไปตามหอพักนะ
แล้วก็จะบุกเข้าไปในพื้นที่หอพักของเขาถ้าเกิดสังเกตเห็นว่าเอ๊ะ
ห้องไหนน่าจะเป็นห้องของผู้หญิง แล้วพอบุกเข้าไปก็จะไปข่มขืนเขา ค่ะ
แล้วก็หลบหนีไป มีผู้เสียหายเนี่ยสี่ห้าคนแล้วนะ
อย่างล่าสุดตรงนี้คือกล้องวงจรปิดที่หอพักที่ตำบลบางย่าแพรกนะครับ
ที่พระประแดงนะครับสมุทรปราการผู้ชายคนนี้ถอดเสื้อมาเลยนะ
เห็นรอยสักเต็มตัวเลยปีนไปด้านหลังหอพัก
แล้วไปข่มขืนผู้หญิงที่อยู่ในห้องพัก ซึ่งเธออยู่คนเดียว
และทำแบบนี้มาหลายแห่งมีผู้เสียหายหลายคน
ตอนปีนลงออกมานี่นะฮะ ปล่อยไว้ไม่ได้นะอย่างนี้เนี่ย
ล่าสุดตำรวจสพสำโรงใต้ติดตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ
ผู้ชายคนนี้นี่ คือดูจากรูปร่างหน้าตาไม่ใส่เสื้อ
แล้วก็เห็นหน้าอย่างนี้ ดูก็รู้ว่าเป็นใคร
นี่ฮะ บางทีก็เอาอะไรคุมมาบ้างนะบางภาพก็เห็นชัดเลย
นายวิชัยยุทธ สุภกการนะฮะสุกระการนะครับหรือว่าแบงค์อายุสามสิบสามปี ถูกจับได้แล้ว
คนนี้เป๊ะเลยเหมือนในภาพในกล้องวงจรปิดที่ถอดเสื้อแล้วเห็นรอยสักเต็มตัวเลย
ไปจับได้ที่ห้องพักนะครับในตะบนบางหัวเสืออำเภอพระประแดงนะครับ
จากการตรวจสอบประวัติของในแบงค์เนี่ย เข้าออกเรือนจำคดีลักทรัพย์และยาเสพติดมาห้าครั้ง
ล่าสุดเพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อต้นปีหกห้านี่เอง นี่ออกมาเนี่ยโอ้โห อ้าว
ก่อเหตุเลยเหรอปีนเข้าหอพักไปข่มขืนเขาญาติของผู้เสียหายที่ทราบข่าว
เดินทางมาดูหน้าผู้ต้องหาด้วยนะครับนี่ บางคนเขาโอ้โหเขาทนไม่ไหวฮะ
ไปทำญาติพี่น้องเขาเพราะเห็นหน้าผู้ต้องหาเนี่ยกรูเข้าไปเลยนะฮะ
นี่ตำรวจก็ต้องรีบกันกันออกมา
จากการสอบปากคำเนี่ยนะครับในแบงค์ผู้ต้องหาสารภาพนะฮะ

แล้วก็จะมองหาช่องทางปีนเข้าไปในห้องเขา
โดยเฉพาะเรื่องของจุดที่เป็นพวกท่อระบายน้ำทิ้ง
หรือว่าฝ้าเฟอร์ที่อยู่ด้านหลังห้อง
ถ้ามุดเข้าไปได้ก็จะมุดเข้าไป

คืน ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง ค่ะ
ตอนนั้นตีสามนอนพักอยู่ในห้อง

ทีแรกคิดว่าเป็นแฟนเพราะว่าแฟนเนี่ยจะทำงานอยู่กะดึก
สุดท้ายเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยบุกเข้ามาถึงที่นอน
แล้วก็ทำร้ายเธอข่มขืนเธอ
สพสำโรงใต้แจ้งข้อหากับในแบงค์นะครับ
ก็คือข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
โดยใช้กำลังประทุษร้ายเรื่องของบุกรุกด้วยนะฮะ

ลักทรัพย์ยาเสพติดออกมาต้นปีหก๕